ติดตามจอบประเด็นกันต่อนะคะ ทางกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ
สภาผู้แทนรัศดรวุ่นไม่เลิกเลยนะคะ
ศิระเจนจาคะมีการประทะคารมกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอีก
หลังจากที่ไปยื่นเรื่องร้องเรียนแต่ว่าไม่รับค่ะ
ขณะที่สารรัฐธรรมนูญก็มีนัดนะคะที่จะอ่านคำวินิจฉัยยุบพรรคอนาคตใหม่
คดีกู้เงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
ไปติดตามประเด็นนี้พร้อมประเด็นอื่นจากรายงานเลยค่ะ
สารรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคดียุบพักอนาคตใหม่
กรณีที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ให้พักกู้เงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ เวลา สิบห้า นาฬิกา
โดยสารเห็นว่าคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาเพียงพอวินิจฉัยได้
โดยไม่จำเป็นต้องไต่สวนพยานบุคคล
แต่เพื่อประโยชน์ของการพิจารณาให้พยานบุคคลสิบเจ็ดปาก
ตามที่ผู้ถูกร้องยื่นบัญชีพยาน
จัดทำบันทึกยื่นข้อเท็จจริงเป็นหนังสือ
ยื่นต่อสารรัฐธรรมนูญภายในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
ขณะเดียวกันสารรัฐธรรมนูลยังนัดอ่านคำวินิจฉัย
ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า
ขัดรัฐธรรมนูลหรือไม่ในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
วิปฝ่ายรัฐบาลและวิปฝ่ายค้านเห็นพ้องกำหนดวันเปิดอภิปราย
ไม่ไว้วางใจ หก รัฐมนตรี วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้
และลงมติวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
แต่หากการอภิปรายไม่จบภายในสามวัน
ให้ขยายเวลาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
และลงมติในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
นายสุภดิษฐ์อากาศเลิกรักษาการหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่
แถลงยืนยันไม่ขับนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
สสบัญชีรายชื่อออกจากพรรคแน่นอน
หลังนายมิ่งขวัญประกาศแยกทางกับพัก
และจะไม่ทำตามมติที่ถอนตัวออกจากฝ่ายค้าน
พร้อมกันนี้ยังได้อวยพรวันคล้ายวันเกิดให้นายมิ่งขวัญ
ซึ่งตรงกับวันที่ห้ากุมภาพันธ์ผ่านสื่อด้วย
วันนี้เป็นวันเกิดนะท่านมิ่งขวัญนะครับ
ก็ฝากให้ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ
แล้วก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ
วันนี้ห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกสาม
ส่วนความเคลื่อนไหวของแก่นำพักพลังประชารัฐ
แก่นำกลุ่มสามิตรและสสกว่า สี่สิบ คน
นัดพบปะพูดคุยกันที่โรงแรมสุโกศล
โดยมีนายสมคิตจาตุศีพิทักษ์เข้าร่วมด้วย
เพื่อวางแผนเตรียมรับมือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นายสมศักดิ์เทพสุธินแก่นำกลุ่มสามมิตรบอกว่า
รัฐมนตรีและสสแต่ละคนจะต้องมีความตื่นตัว
เพราะการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้สำคัญมาก
เพราะหากนายกพลาดพังก็จะล้มเหลวทั้งหมด

ส่วนการประชุมคณะกรรมอธิการป้องกันและปรับปาม
ส่วนการประชุมคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปราม
การทุจริตประพฤติมิชชอบสภาพผู้แทนราษฎร

หลังนายศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐ
พยายามยื่นเรื่องร้องเรียนให้ตรวจสอบ
การทำหน้าที่ของกรมเจ้าท่าและกระทรวงคมนาคม
กรณีปล่อยปะละเลยให้มีการก่อสร้างบ้านพัก

ซึ่งเป็นบ้านพักของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
แต่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไม่ยอมรับหนังสือ
พร้อมกับระบุว่าที่ประชุมกำลังพิจารณา
ตามระเบียบวาระอยู่จะยื่นแทรกวาระไม่ได้
ทำให้มีการโต้เถียงกันไปมาของกรรมธิการ
ฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน
ซึ่งเจ้าตัวยืนยันเคยมีคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้แล้ว
และผลสรุปทั้งตำรวจและอัยการไม่สั่งฟ้อง

สวัสดีสวัสดี